ศาลรัฐธรรมนูญ จึงมีคำสั่งให้ท่าน กรุณาตาม
ตกลงก็ กรุณาด้วย
ครับ ท่านประธานครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
รับทราบคำสั่งและขอหยุดปฏิบัติหน้าที่
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษ
ก่อนตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย

ขอบคุณครับ
ที่นี่ไม่ใช่โรงละคร หยุดได้ครับ
ท่านประตานครับ
ม่านนวด